คุณผู้ชมครับในยุคดอกเบี้ยต่ำแบบนี้เงินกู้ลดมาแล้ว

แต่ถามว่าเราจะออมเงินเก็บเงินอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุด
โดยเฉพาะคนที่แหมเงินเดือนน้อยหน่อยจะทำอย่างไร
วันนี้เราจะมาพูดคุยกับบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ
เป็นหัวหน้าส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน

พบกันเป็นประจำในเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ
ในยุคดอกเบี้ยเงินฝากต่ำแบบนี้
ตัวผมเองและคุณผู้ชมที่เป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่
สมมุติว่าเป็นคนเริ่มต้นมีเงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ถ้าจะเริ่มเก็บเงินออมเงินต้องเริ่มต้นอย่างไรดีครับ
ครับก็ข้อสำคัญของผู้ที่เริ่มทำงานที่ยังมีรายได้เงินเดือนที่ยังไม่มากนักเนี่ย
ก็คือว่าในการใช้จ่ายประจำเดือนประจำวันที่เรามีอยู่
บางครั้งอาจจะไม่พอที่จะเกิดการออม
เพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการบังคับตัวเองนะครับ
ในเรื่องของการออมก็คือว่าต้องหัก
เวลาเรามีรายได้เข้ามาปุ๊บหักในส่วนของเงินออมก่อนและส่วนที่เหลือค่อยนำไปใช้
ตัวนี้จะทำให้เราเนี่ยได้มีความจริงจังกับการออมมากขึ้นนะครับ
ยายามสร้างให้เกิดวินัยในการออมของเราเนี่ยก็คือว่า
เน้นไปการลงทุนในฝากประจำนะครับ

ธนาคารพาณิชย์เองก็จะมี เงินฝากประเภทพิเศษ
ก็คือประเภทที่ปลอดภาษีแต่ว่าต้องเป็นการฝากประจำทุกเดือนนะครับ
เดือนละขั้นต่ำก็ประมาณสัก หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับขึ้นไปเนี่ย
ก็จะทำให้ท่านเริ่มมีวินัยในการออมมากขึ้น
ซึ่งการออมประเภทนี้จะทำให้ท่านได้รับหนึ่งก็คือว่า
ดอกเบี้ยพิเศษที่สูงกว่าฝากประจำทั่วไปนะครับ
จะอยู่ประมาณสักสี่สิบสตางค์จนถึงหนึ่งบาทนะครับก็แล้วแต่ธนาคาร
ซึ่งตรงนี้เมื่อท่าน มีรายได้เข้ามาประจำเดือน
แล้วหักตัวการออมตรงนี้เข้าไปเป็นรายเดือน
ซึ่งมันจะมีการระยะเวลากำหนดไว้ประมาณขั้นต่ำก็คือ ยี่สิบสี่ เดือนหรือ สอง ปี
จะทำให้ท่านแน่นอนนะครับเราหักไปก่อนเราก็จะมีรายได้
จะมีการออมตรงนี้เกิดขึ้นครับผม
ก็เริ่มต้นที่จากการแบ่งเงินเดือนไปฝากประจำก่อน

ครับเป็นประเภทฝากรายเดือนนะครับเป็นประจำแต่ว่า
ฝากทุกเดือน ยี่สิบสี่ เดือนขึ้นไป
ข้อดีของมันก็คือว่าอัตราผลตอบแทนหรือดอกเบี้ยเนี่ยจะสูงกว่าปกติ
แล้วก็ไม่เสียภาษีด้วยนะครับสำหรับเงินฝากประเภทนี้นะครับ
คุณผู้ชมหลายท่านคงจะสงสัย
เดี๋ยวนี้มันมีการลงทุนในทั้งกองทุนทั้งหุ้น
ผลตอบแทน เหล่านี้มันต่างกันอย่างไรบ้างครับคุณเสริมศักดิ์ ครับแน่นอนนะครับก็ในกองทุนรวมหรือตราสารลงทุนนะครับแต่ที่เรา คุยเรื่องเงินออมนะครับแต่ว่าก็จะ มีการลงทุนซึ่งการลงทุนเนี่ยมีทั้งผ่านกองทุนรวมหรือลงทุนโดยตรงก็ได้นะ ครับ อืม
ซึ่งแน่นอนสิ่งที่แตกต่างกันก็คือว่าความเสี่ยงกับผลตอบแทนนะครับสิ่งที่ นักลงทุนนะครับหรือผู้ออมเนี่ยจะเริ่มขยับมารับความเสี่ยงมากขึ้น
ก็คือต้องการที่ผลตอบแทนที่จะมากขึ้นแต่แน่นอนนะครับ
ผลตอบแทนที่มากขึ้นอย่างเช่นตราสารทุนเนี่ยนะครับ
สิ่งที่ตามมาก็คือว่าในความผันผวนหรือความเสี่ยงตรงนี้เนี่ย
อาจจะทำให้ท่านในระยะสั้นเนี่ยนะครับอาจจะมีการขาดทุนได้นะครับ
แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยมันเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าในตราสารทุนเนี่ย
ถึงแม้ว่าในแต่ละปีเราจะเห็นนะครับอย่างดัชนีนะครับ
อาจจะขึ้นอาจจะลงในแต่ละวันแต่ว่าโดยเฉลี่ยในระยะยาวแล้วเนี่ย
ผลตอบแทนในการลงทุนในหุ้นเนี่ยก็สามารถสร้างผลตอบแทนให้สูงขึ้นนะครับ
กว่าเงินฝากเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับโดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจจะลงทุนเริ่มต้นใหม่เนี่ยนะครับเป็นมือใหม่เนี่ยนะครับ
การลงทุนโดยตรงเนี่ยนะครับโดยหุ้นรายตัวบางทีอาจจะยากนะครับ
เพราะว่าอาจจะต้องมีข้อมูลการลงทุนพอสมควรนิดนึงก็
ตัดสินใจผ่านการลงทุนผ่านกองทุนรวมก็จะถือว่าเป็น
เป็นการลงทุนที่ดีขึ้นนะครับก็คือมีมืออาชีพคอยดูแลเราให้
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเรารับความเสี่ยงที่
เพิ่มขึ้นมานี้ได้หรือเปล่าถ้าเป็นเงินที่เราจำเป็นจะต้องใช้ในระยะ
สั้นมีความจำเป็นเนี่ยผมว่าอาจจะต้องไปในลักษณะที่เป็นเงินออม
ประเภทที่เป็นตราสารหนี้มากหน่อยแต่ว่าถ้ารับความเสี่ยงได้นะครับ
เรามองว่าเฮ้ยตรงนี้เราอยากจะมองระยะยาวห้าปีหกปีขึ้นไปเนี่ย
ก็อาจจะขยับมาลงในตราสารทุนเพิ่มมากขึ้นได้ครับ
ต่อเนื่องจากที่คุณเสริมศักดิ์บอกไปว่าบางคนตอนนี้อยากจะได้ผลตอบแทนสูง
แน่นอนมีความเสี่ยงค่อนข้างมากอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากเป็นนักลงทุนมือใหม่
แต่ว่ามีเงินไม่มากเราจะรับความเสี่ยงตรงนี้ยังไงควรจะบริหารยังไงดีฮะ
แน่นอนนะครับคือลงทุนในตราสารทุนที่มีความเสี่ยงเนี่ยคือเราต้องการผลตอบแทนที่สูงนะครับ
เราก็ต้องวางวางกลยุทธ์ของเราก็คือว่าเฮ้ยเงินก้อนนี้ที่เราจะวางไว้เนี่ย
เราอยากจะใช้ในระยะเวลาข้างหน้า ห้า ปี สิบ ปีนะครับอืม
แล้วก็เพื่อที่จะให้เราลดความเสี่ยงเนี่ยมากลงหน่อยก็คือพยายามลงทุนอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ลงทุนสม่ำเสมอต่อเนื่องเป็นรายเดือนไปตรงนี้นะครับ
ก็จะช่วยให้ท่านเนี่ยในช่วงที่ตลาด ขาขึ้นนะครับของเก่าที่เรามีเราก็ได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นนะครับ
แต่ช่วงไหนที่ตลาดมันลงมาแต่เรายังลงทุนอย่างสม่ำเสมอ
ก็จะทำให้การซื้อรอบใหม่ของเราได้ต้นทุนที่ต่ำลงครับ
แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยก็จะทำให้ผลตอบแทนเราเนี่ยใกล้เคียงกับตลาด
ครับวันนี้ขอบคุณคุณเสริมศักดิ์มากนะครับ

คุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคนะครับ
ซึ่งเป็นหัวหน้าส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
ง่ายคุณผู้ชมครับเรื่องของการออมเริ่มต้นที่ตัวเราก่อน
ถ้าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนเพิ่งจะเริ่มต้นทำงาน
รายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือ สองหมื่น บาท เริ่มต้นจากการออมเป็นรายเดือนกันก่อน
เอาไปฝากประจำสัก สิบสอง เดือน ยี่สิบสี่ เดือน ดอกเบี้ยจะสูงมากกว่าเงินฝากทั่วไป
แต่ว่าเราต้องเชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะเจียดเงินนั้นไปออมเป็นรายเดือนได้ทุกเดือน
ถ้าเกิดว่ามีกำลังมากหน่อยก็ไปฝากเป็นเรื่องของกองทุนหรือว่าลงทุนในหุ้น
แต่ว่าก็จะมีความเสี่ยงมากหน่อยต้องปรึกษาคนที่มีความรู้
นักวิเคราะห์ก็ศึกษาที่ทางด้านของหลักทรัพย์บัวหลวงก็ได้นะครับ